นักแสดงพิธีกรหนุ่มกันกันตะถาวร
กรณีที่ใส่เสื้อสีสันเนี่ย

ในช่วงที่มีพระราชพิธีในช่วงปลายเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะ
แต่ก่อนหน้านี้ก็ออกมาเคลียร์เป็นการเรียบร้อยแล้วแหละ
แต่ว่าหนุ่มกันก็ออกมาเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง
ประเด็นที่เกิดขึ้นพร้อมกับออกมาขอโทษจากใจเลยนะ

ทุกสิ่งที่เกิดออกมาผ่านทุกกระบวนความคิดครับ
สิ่งที่วันนั้นเราใส่เสื้อสีสันกัน
เพราะว่าเอาจริงแล้วคือมันคือเป็นการท่องเที่ยวของผมกับคุณแฟน
มันครบรอบมันครบรอบเจ็ดปีและมันเป็นวันเกิดของคุณคุณลูกผมคุณน้องหมาคุณน้องหมาเพราะฉะนั้นผมบอกว่าถ้าใส่ ต้องใส่เลย เพราะถ้าไม่ใส่
วันนั้น ผมจะไม่ใส่อีกแล้วเพราะมันจะใกล้วันเข้าไปทุกทีทุกทีนะครับ
แต่ก็คิดอยู่แล้วว่ามันจะเกิดข้อติกันขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่คิดว่าไม่เป็นไรคือเราไม่สามารถทำให้ทุกคนบนโลกเข้าใจเราได้หรอก
เราก็นิ่งเสียดีกว่าผมรู้สึกว่ายิ่งต่อความยาวก็ยิ่งสาวความยืด
มันไม่น่าใช่ประเด็นที่เราควรจะมานั่งเถียงกันในช่วงระยะเวลานั้น
ผมเชื่อว่าจริงแล้วทุกคนรักในสิ่งที่เป็นศูนย์รวมดวงใจของเราทุกคนเหมือนกัน
ไม่มีใครมาตัดสินใครได้หรอกว่าใครรักหรือไม่รัก
แต่ถ้าในสิ่งที่มันออกไปนะครับมันทำให้หลายคนหรือบางคนไม่พอใจ

หนุ่มกันก็เผยว่าตั้งใจเอาไว้แล้วว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณปลายปีหน้า
ก็พยายามเคลียร์งานแล้วก็มีการเริ่มพูดคุยกันบ้างแล้วค่ะ
ซึ่งก็มีไปดูเลิกมาด้วยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สรุปว่าจะเป็นวันไหนค่ะ
ว่าเราขอนะเราชอบเราชอบสีแดง เราขอธีมสีแดง
อย่างน้อยก็ได้ธีมมาแล้วนะคะสีแดงค่ะ

แต่ว่าปีหน้าต้องมาแล้วนะ ถ้าไม่มา โดนนะ ใช่ เป็นไง